รอบชิงชนะเลิศครับหลังจากที่ผ่านศึกหนักทั้งใน
รอบแรกแล้วก็รอบรองชนะเลิศมาได้จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับ

ก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบนะครับ
และเตรียมที่จะเดินทางไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
นัดแรกจะเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม
จากนั้นจะกลับมาแข่งขันที่ประเทศไทยในนัดที่สอง

ถล่มเอาชนะพม่าไปสี่ประตูต่อศูนย์

สองนัดชนะไปหกประตูต่อศูนย์นะครับ

จาก สิบเอ็ด ครั้งที่จัดการแข่งขัน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทัพนักเตะทีมชาติไทย

ขณะที่ผู้เล่นซึ่งลงสนามไม่ครบ เก้าสิบ นาที

เพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วในการออกตัว
ครับโคสิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง

รอบชิงชนะเลิศถือว่าเป็นงานที่หนักนะครับ
โดยเฉพาะเกมที่จะต้องบุกไปเยือน

ไทยนั้นถูกอินโดนีเซียยิงมาถึงสองประตู
แต่ว่าเกมนั้นไทยชนะสี่ต่อสองนะครับ
ก็ถือว่าต้องเรียนรู้จากเกมที่ผ่านมาเพื่อยกระดับทีม
เพราะเชื่อว่าทีมคู่แข่งนั้นก็ได้ศึกษาสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยมามากพอสมควร
ส่วนอาการบาดเจ็บของธนบุญเกษารัฐที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย
คุณซื้อทีมชาติไทยเปิดเผยว่าน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเกมในนัดชิงชนะเลิศครับ
อินโดเนี่ยถ้าเขาไม่แน่จริงเขาคง
ไม่เดินทางมาถึงรอบชิงนะ ถึงแม้เราเจอเขา
ครั้งแรกแล้วนะครับ ก็
เราก็เตรียมความพร้อมทั้งหมดนะครับ

ใคร ตัวที่เปลี่ยนมีใครบ้างนะครับนะเราก็
แผนรู้วิธีการแล้วนะแต่ความยากมันอยู่ตรงที่ เรา
เล่นในบ้านเขาก่อนนะครับแฟนบอลหนุนหลัง
แล้วก็เขาก็มีความมั่นใจนะครับเขาเคยยิงเราได้
อย่างที่บอกนะเคยยิงเราได้สองประตู นะครับเขาก็มีความรู้สึก
ว่าเราก็ยังมีจุดบอดนะ
กพร่องอยู่แต่ในแต่ละเกมก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
ส่วนไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายบัตรเข้า
ชมการแข่งขันของทีมชาติไทยประกาศวางจำหน่าย
บัตรเข้าชมการแข่งขันเกมที่ไทยนั้นจะเล่นในบ้านนะครับ
ซึ่งจะจำหน่ายในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ซึ่งเกมดังกล่าว
นะครับหลังจบเกมการขันก็จะมีพิธีรับแชมป์
ด้วยโดยบัตรนั้นมีราคา หกร้อย ห้าร้อย สามร้อย สองร้อย และ
หนึ่งร้อย บาทครับ ส่วนบัตรเข้าชมในเกมเยือนนะครับ

บัตรมีราคาใบละ แปดร้อยห้าสิบ บาท
ครับ ก่อนเจอกันของสองทีมนี้ไปดูสถิติกันหน่อยนะครับ
จะเห็นได้ว่าอินโดนีเซียนั้นมีโอกาสในการยิงประตูเยอะกว่าทีมชาติไทยนะครับ
ด้วยโอกาสจำนวน เจ็ดสิบสาม ครั้ง เปลี่ยนเป็นประตูได้ สิบ ประตูครับ
ขณะที่ทีมชาติไทยนั้นมีโอกาสยิงประตูทั้งทวนาเมนต์อยู่ที่ เจ็ดสิบ ครั้ง
โอกาสยิงน้อยกว่านะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นประตูได้มากกว่าคือจำนวน สิบสอง ประตู
น้อยแต่ว่ามีความเฉียบขาดมากกว่านั่นเอง
ส่วนการเสียประตูตลอดทั้งทวนาเมนต์นะครับ
อินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะยิงเยอะแต่ก็เสียเยอะครับ
เสียไปสิบประตูส่วนไทยนั้นเสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้นครับ